ส่วนการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจรวันนี้

เรื่องของชิมช็อปใช้เฟส๓
ก็กระทรวงการคลังจะเสนอให้คณะรัฐมนตรี
เห็นชอบในโครงการเฟสสามนี้

ไปจนถึงสิ้นเดือนมกราคมปีหน้าด้วยนะครับ
โดยนายอุตมะสวนายนนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็เปิดเผยนะครับว่าวันนี้ในการประชุมคณะรัฐมนตรีสัญจร

หลังจากที่เมื่อวานนี้ไปมาทั้งที่ราชบุรี

ตอนกลางคืนนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะ
ก็ลอยกระทงกับพี่น้องชาวกาลไปแล้ว
วันนี้เป็นการประชุมคณะรัฐมนตรี
กระทรวงการคลังบอกว่าจะเสนอรัฐมนตรี
เห็นชอบมาตรการชิมช็อปใช้เฟส๓
โดยให้ประชาชนลงทะเบียนเพิ่มอีก สอง ล้านคน
แต่จะได้สิทธิ์กระเป๋าตังค์ที่สองเท่านั้นนะฮะ
กระเป๋าตังค์ที่หนึ่งไม่ได้แล้วนะ

เหมือนโครงการเฟสหนึ่งและเฟสสองที่ผ่านมานะครับ

ขยายเวลามาตรการชิมช็อปใช้จากสิ้นเดือนธันวาคมปีนี้
เป็นสิ้นเดือนมกราคมปี๒๕๕๙

ให้ใช้เงินในเป๋าตังสองได้ทุกจังหวัด
จากเดิมที่ห้ามใช้ในจังหวัดที่ตัวท่านเองอยู่นะครับโดยการปลดล็อกครั้งนี้ให้มีผลกับผู้ที่ได้สิทธิ์ในเฟสหนึ่งแล้วก็เฟสสองด้วยนะเพราะบางท่านยังเก็บไว้
โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังบอกว่า
หากได้รับความเห็นชอบก็จะเปิดให้ลงทะเบียนทันทีครับ
โดยจะเน้นให้คนใช้เงินในเป๋าตัง๒
ที่ผู้ได้สิทธิ์ต้องเติมเงินซื้อสินค้า
แล้วก็จะได้เงินคืนจากรัฐบาลร้อยละสิบห้า
สำหรับวงเงินไม่เกิน สามหมื่น บาทแรก
แล้วก็ร้อยละยี่สิบสำหรับวงเงินไม่เกิน ห้าหมื่น บาทนะครับ

ยังเป็นวันที่สองที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยหรือว่าทท
เปิดให้ลงทะเบียนในโครงการร้อยเดียวเที่ยวทั่วไทย
คุณผู้ชมจะเข้าไปเว็บไซต์ก็เข้าไปเลยนะฮะ
ก็เปิดให้ลงวันละ หนึ่งหมื่น รายการ

โดยคนลงทะเบียนได้รับคิวเรียบร้อย
ระบบก็จะจัดให้เข้าไปซื้อสินค้าเป็นชุด

โดยสถิติจากการที่เมื่อวานนี้คนไปลงทะเบียน
แล้วเขามีการสำรวจว่าคุณจะซื้อสินค้าอะไรมากที่สุด
ซึ่งเป็นของขวัญให้แก่คนที่จะไปเที่ยว
เขาบอกว่าสถิตินั้นพบว่าตัวเครื่องบิน
คนซื้อเยอะสุดเรื่องการเดินทางนะครับ
รองลงมาก็เป็นเรื่องของโรงแรม
รองลงมาอีกทีก็เป็นเรื่องของร้านอาหาร
และหลังจากนี้ถ้าวันนี้ท่านเข้าไปลงทะเบียนไม่ทัน ก็รออีกสักนิดหนึ่งเดือนหนึ่งวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคมนะครับ ก็วันละ หนึ่งหมื่น รายการเช่น
ยวกัน รวม สี่ วันแล้ว สิบเอ็ดถึงสิบสอง พฤศจิกายน กับ สิบเอ็ดถึงสิบสอง ธันวาคม
ก็เป็น สี่หมื่น รายการของขวัญนะฮะที่มอบให้แก่ประชาชนนะครับ